เอาท่านผู้ชมครับเรื่องของสลากเกินราคาเนี่ยใบละแปดสิบบาทที่เขากำหนดให้ขาย
ก็หากันแทบไม่ค่อยได้ค่ะนี่ฮะคือหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องในการปราบปราม
ผู้ที่เขาไปกว้านซื้อแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยมันผิดเพี้ยนแล้วก็สูงขึ้น

ข่าวไปก็สองที่ค่ะล่าสุดวันนี้มีไปจับอีกที่หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เพจแล้วก็เป็นลักษณะของแอปพลิเคชันที่จำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์
เสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่แถวสนามบินน้ำนนทบุรี
นี่ฮะพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผบตรนะครับ
ในฐานะหัวหน้าชุดในการแก้ไขปัญหาสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับหมายสารเนี่ยไปตรวจค้นบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าบริษัทนี้เป็นธุรกิจขายลอตเตอรี่ออนไลน์
ในบริษัทก็จะแบ่งเป็นโซนต่างจากการตรวจค้นในห้องนิรภัยที่เก็บลอตเตอรี่
ตรวจยึดลอตเตอรี่งวดวันนี้แหละฮะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ เก้าพัน กว่าฉบับ
แล้วก็มีงวดสิบหกมีนาคมที่ผ่านมา ที่ใช้ล่อซื้อเนี่ยอยู่สามสิบฉบับ
ก็เลยตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานคุมตัวได้คือนางสาวอภิญญาอาตมาอายุยี่สิบเจ็ด
ซึ่งเธอรับเป็นผู้ดูแลก็ถูกคุมตัวไปสอบสวนขยายผล
พลตำรวจโทประจวบบอกว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยสั่งปราบปรามกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่ที่ขายเกินราคา
แล้วก็ได้ข้อมูลว่าเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ขายสลากเกินราคา
ผ่านเว็บไซต์เสือแดง ดอท คอม ก็ล่อซื้อพบว่าขายใบละร้อยถึง
ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กันไว้แล้วก็มาตรวจยึดในวันนี้
ก็ถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายเกินราคากว่าที่กฎหมายกำหนด
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวข้อหาอื่นเนี่ยต้องตรวจสอบขยายผลต่อไป
แล้วตำรวจบอกว่าจะไปตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินด้วยนะฮะ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงที่อยู่ตรงนี้
ว่าเขาได้โคต้ามาแล้วเขาไม่ขายเองหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้น

สอบพบว่าใน สถานที่แห่งนี้ก็คือเสื้อแดง ดอทคอม เนี่ยนะฮะ มีการ
เสือแดงเสือแดง ดอท คอม เนี่ยก็มีการจำหน่ายสลากทางออนไลน์ที่มันเกินราคา
ซึ่งทางตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยโดยผู้การสืบภาคแปด
พร้อมทีมงานก็ได้ดำเนินการไปร้องทุกข์ดำเนินคดีที่สภ.ท่าฉัตรไชยจังหวัดภูเก็ต
ในการซื้อสลากกินแบ่งที่เกินราคาวันนี้
จึงได้ทำการขอหมายสารเพื่อทำการตรวจค้น สถานที่แห่งนี้
เพื่อหาหลักฐานในการ ประกอบความผิดที่ไปร้องทุกข์ที่สภ.ท่า
ถ้ายังจำได้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้น
ก็คือที่มังกรฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็กองสลากพลัส

ทั้งสองแห่งเขาก็ยืนยันว่าเขาก็เป็นคนกลาง
อย่างมังกรฟ้าเนี่ยงวดนี้งวดสุดท้ายแล้ว
ปิดผกปิดเพจปิดแอปพลิเคชันของเขา
ส่วนกองสลากพลัสเขาก็ยืนยันว่าเขาก็แค่เป็นตัวกลาง

วันนี้ก็มาตรวจค้นต่อนะ

คนที่เป็นคนที่เอาลอตเตอรี่มาให้ตรงนี้เนี่ย
อาจจะเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวถ้าตรวจสอบเจอตัวก็ต้องตัดสิทธิ์โควต้าในการได้ลอตเตอรี่ ค่ะ
แต่จะแก้ปัญหาได้อย่างจริงจังถาวรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
เห็นจะเริ่มพฤษภาคม ค่ะ สิบหก เมษายนนี้น่าจะลงทดเหมือนกับจะทดลองก่อน
แต่ว่าผู้ที่เขาได้โคต้าจริงเนี่ยแล้วเขาไม่ไปขายเองนะ
ถ้าไปขายเองไม่รู้เขาจะขายราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเอามาอยู่กระเป๋าตังค์
แน่นอนว่าเป่าตังค์ของรัฐบาลยังไงเขาต้องกำหนดขายแปดสิบบาทแน่
ใบละแปดสิบบาทแต่กับแอปอื่นที่ว่าเขามีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นแล้วมันเกินกว่านี้เนี่ย
แล้วมาอยู่กับแอปเป่าตังค์เนี่ย เออเขาจะมีคนมาเอาลอตเตอรี่มาให้ขายเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า
แต่อย่างแอปอื่นเขาก็มองว่าแก้ปัญหาผิดจุดหรือเปล่า
ในส่วนของพวกเขาแค่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการซื้อลอตเตอรี่
เขาก็ได้กำไรนิดหน่อยอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแบบตัวการที่ทำให้ราคาลอตเตอรี่มันผันผวนหรือแบบราคามันแพง
ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดไปอยู่ในแอปเป่าตังค์จริงแล้ว
ราคาแปดสิบบาทที่ควบคุมตรงนั้นเนี่ยเออมันจะได้เห็นผลอย่างจริงจังมากน้อยขนาดไหน